ละวาดไปมาอยู่ที่สาราวัดไปเรียกลูกชายของพระให้มาเกลี้ยกล่อม

ก็เลยต้องช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่พยายามควบคุมตัวพระรูปนี้
นะคะ ทำอะไรไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร จับเลยจับเลยล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย ล็อกเลยเอามีดออกไปเอามีดออกไป เอามีดออกเอามีดออก
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนนอน นอนนอน หลวงพี่ใจเย็นหลวงพี่ ไม่ใช่หลวงพี่ให้นอนจับกระทืบก่อน นี่

ก็กดร่างพระลงกับพื้นตำรวจใส่กุญแจมือค่ะ
นี่คือพระประเสริฐอายุห้าสิบสองนะคะคลุ้มคลั่งนะคะทำลายข้าวของบนสาราวัด
วัดสะบกเขียวที่อำเภอเมือง ทำลายกรอบรูปดึงกระถางโอ้โห
ข้าวของกระจัดกระจายเขาก็โทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุเนี่ย
ข้าวของที่กระจัดกระจายอยู่แบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยเรียกลูกชายของพระให้มาคุยให้มาเกลี้ยกล่อม
แต่ไม่เป็นผลเพราะว่าจำลูกชายตัวเองไม่ได้
นี่นะคะนายเอกชัยเป็นลูกชายนะคะ
ลูกชายพระที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าพ่อมีอาการป่วยทางจิตเวท
ช่วงเกิดเหตุมีคนโทรไปบอกว่ามาคุยกับพ่อหน่อย

เขาจำไม่ได้เมื่อกี้ยืนอยู่คนนั้นก็ลูกใครเป็นใครอะไรอย่างนี้

นี่นะคะสุดท้ายญาติญาติกับลูกชาย
ก็ตามไปที่สพเมืองนครนายก
รับตัวพระประเสริฐไปรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทอย่างจริงจังนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปที่วัดวัดสะบกเขียวอะค่ะ

ทางวัดบอกว่าพระประเสริฐเนี่ยบวชได้สามพันศาแล้ว

ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะคะทางวัดยืนยันแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็ต้องให้ญาติพี่น้องดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็รักษาให้หายแบบจริงจัง

มีประวัติหนีโทษหนีคดี

ใช่ค่ะแต่อยู่ดีเหมือนกับเพิ่งจะมีอาการคลุมคลั่งออกมาแบบนี้